มันต้องการทำลายศักดิ์ศรี

เราจะยอมไม่ได้

วันหนึ่ง วันหนึ่งมันจะต้องชุ่มโชกไปด้วยเลือด
เลือดของชนชั้นที่ขูดรีด

ท่านรู้จักไอ้ตัวอะไรนิดๆนั่นไหมครับ

ฮะ แกว่นอะนะ
ละครเรื่องนี้ สร้างจากบทประพันธ์

สะท้อนภาพความขัดแย้งทางความคิด ของสังคมไทยขณะนั้น
นายแกว่น สมภารกลาง และกำนันเจิม
แม้จะขัดแย้งเห็นต่างกันอย่างไร
พวกเขาก็ยังคบหาดูใจ ไม่ทำลายกัน
นั่นอาจเป็นเพราะ เมตตา
ซึ่งเป็นนิสัยของคนไทย

ทั่วทั้งไผ่แรงนะเฮียเอาหมกนะ ได้ครับเสี่ย
อผู้ช่วย แล้วเจ้าอาวาสอะอีอยู่หรือเปล่า ครับ
ใจเย็นๆครับเสีย ที่ที่ไผ่แดง ยังไงก็ต้องเป็นของเสีย
เพราะพวกไผ่แดงอะมันยากจนกันจะตาย เราก็เอาเงินเฟี้ยงเข้าไป
ส่วนที่อำเภอ เดี๋ยวผมดูแลให้

วันเนี้ยกูมาดี แต่มึงมันจะไปรู้อะไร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

แม่ ท่านสมภารนี่เอง ทำผมจะเกือบแย่
เป็นไงจุก สู้เขาไหวไหม

ชื่อนักมวยเนี่ยมันต้องกล้ากล้าแข็งแข็ง

หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องชื่อ
ประยุทธ์อะไรเทือกนั้นนั่นแหละ
พี่แกว่นเห็นว่า พวกเราถูกกดขี่ข่มเหงทางชนชั้น

พี่แกวนว่าพวกเราต้องลุกขึ้นสู้
สู้ สู้กับใคร สู้กับอะไรหรือพี่เทียม
ฉันมีปืนอยู่กระบอก ยิงกระเทิมทิ้งเสียดีไหม

กูจะฆ่าไอ้เทียม ไอ้คนจังไร
กูนึกไว้ไม่มีผิด กูจะฆ่ามัน

เอะอะอะไรก็จะฆ่าจะฟันกันตะพือตะพือไป
พี่เทียมก็จะฆ่าพ่อ พ่อก็จะฆ่าพี่เทียม โอ้
กูนึกแล้วว่ามึงต้องช่วยมาหายนางทิพย์
วันเนี้ยกูไม่ยิงมึงให้ไส้แตก

กลางคนเก่านั่นเอง

ไปเว้ย

ว่าพี่แกนเขาไม่ชอบให้ไปรับข้าวเม็ดเกลือก้อน

อะไรนี่ยาย โอ้ยสำนัก

จนสมภารเข้ามายุ่งนี่แหละ

พ่อตีคอหักตกน้ำตกท่าใช่ไหม
เมื่อน้ำแยกสาย
เมื่อพยากรณ์
ผู้คนยังคงเฝ้ารอ